มาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการแชร์คลิปบนโลกโซเชียลกันนะคะกรณีรถกระบะสีส้ม
ชนจักรยานยนต์แล้วขับหลบหนีไปล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ตำรวจตามจับตัวได้แล้วค่ะ นี่คือคลิปที่แชร์กันมากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์ที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันตามหากระบะนิสสันสีส้ม ก่อเหตุชนจักรยานยนต์แล้วหลบหนี
บริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสี่ซอยแก้วอินบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ส่งผลให้นายวีรชน กสิกิจสกุลผลอายุ สี่สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดตั้งแต่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวานนี้ความคืบหน้าพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้กำกับสภ.บางแม่นางจังหวัดนนทบุรี
ก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
พยายามหาเบาะแสทิศทางคนร้ายจนกระทั่งทราบทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยทำการสืบสวนจนทราบตัวผู้ขับขี่ คือนายอนิรุธคงสุนทรอายุ ยี่สิบหก ปี
ทอพุเท่ารอเรือ เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ เบื้องต้นเจ้าตัวได้เดินทางมามอบตัว
แล้วก็เดินทางไปชี้จุดเกิดเหตุโดยอ้างว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
กำลังก้มเก็บโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มาก่อนนะคะ
ก็เลยตกใจแล้วขับหลบหนีไป เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนรถผู้อื่นเสียหายแล้วก็มีผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ และไม่หยุดรถนะคะ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามสมควรอีกทั้งแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงให้ตาม ดำเนินคดีต่อไปค่ะ